เหตุนี้หน่อยค่ะพาดหัวอยู่ด้านหลังนี่โอ้โหกลายเป็นเหตุใหญ่เลยนะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนยิงสนั่นหนีคดีข่มขืนวิสามันคาปั๊ม
คือผู้ต้องหาคดีข่มขืนตำรวจจะเรียกตรวจ
แล้วปรากฏว่าเขาก็เปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อนสุดท้ายตำรวจก็ต้องวิสามัน
มันกลายเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสองสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
และตำรวจที่สภ.ลาดบัว ลาดบัวหลวงที่อยุธยาเนี่ยนะคะไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้อยู่ริมถนนทางหลวงสามสี่ศูนย์ขาเข้ากรุงเทพค่ะ

ใช่ค่ะนายสาธิตเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาหมายจับคดีข่มขืนเด็ก
แล้วเสียชีวิตอยู่ตรงเกียร์รถเลย
ตำรวจเขากั้นนะเขากั้นพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไป
แล้วทีนี้เอาจริงนะตั้งแต่รู้ข่าวสื่อมวลชนไปตามอะ
ไปตามจะขอข้อมูลจากตำรวจจะทำข่าวตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลย
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ข้อมูลจากตำรวจ
ใช่เพราะว่าตำรวจใช้เวลาในการพิสูจน์หลักฐานอีกสามชั่วโมงเต็มคุณ
นักข่าวก็รอนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะอยากจะถามจากตำรวจ
แต่ว่าตำรวจยังไม่บอกคุณเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นจากสำคัญนะ
ประเด็นใหญ่ประจำวันเลยนะฮะวิสามันคนร้ายและอย่างหนึ่ง
คือมีคนที่โดนลูกหลงด้วยรถที่ขับผ่านไปผ่านมาโดนลูกหลงด้วย
อันนี้สำคัญฮะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราไปฟังทางพนักงานเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์นะแล้วเขาเล่าให้ฟังเลย
ขับมาจอดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองฟังเขาเล่าค่ะ
ก็มาแล้วก็ ศัตรูเขาก็ยิงมาเลยแล้วเขาก็ยิงโต้กัน อ๋อก็คือทางทางคนที่อยู่ในรถเก๋งยิงออกมาใช่ไหม
กี่นัดเรานับตอนนั้นได้ไหม นับไม่ถูกเลย โอ้
ยิงต่อสู้กันแบบนับไม่ถูกเลย
เด็กปั๊มบอกนะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้อย่างที่บอกไง
ว่าพอมีเหตุวิสามันกันแล้วก็ระหว่างที่ตำรวจกับตัว คนร้าย คนร้าย
เนี่ยนะมีการวิสามันกันมีคนที่เขาโดนลูกหลงด้วย

ซึ่งคนที่เขาโดนลูกหลงเนี่ยนะคะเขาขับรถรถอเนกประสงค์สีขาวป้ายแดงเนี่ย
ขับเข้ามาแล้วคนในรถก็ลงมาเหมือนกับจะถามตำรวจนะ

คือรถของเขาเนี่ยคุณคิดดูสิโดนกระสุนมาเจาะลงตรงคานแบบนี้นะ
โอ้โหเขาแค่ขับรถผ่านปั๊มนะคุณ

อยู่นอกปั๊มปรากฏมีกระสุนยิงมาโดนรถเขา
เขาบอกว่าโอ้โหถ้าเข้ากระจกนะตัวเขาตายแน่

แล้วทีนี้เขาก็เลยขับวนมามันเกิดอะไรขึ้นในปั๊ม

พอเข้ามาในปั๊มเจอคนเจอพยานเจอเด็กปั๊มเล่าให้ฟัง

นี่ไงคือเขาก็เลยบอกอ๋อนี่แหละรถเขาเลยเจอแบบนี้
แต่เอ๊ะกระสุนที่มันยิงมาโดนรถเขามันมาจากฝั่งคนร้ายหรือว่ามาจากฝั่งตำรวจ
เพราะถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งตำรวจคือตำรวจต้องรับผิดชอบไหม
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะคุณโทนค่ะ

แล้วเราพลาดเกิดพลาดโดนแบบพวกเราขึ้นมาอย่างนี้

ถ้าถ้าเข้านะ ถ้าเกิดทะลุเนี่ย
ก็สี น่าจะมีสองศพ
เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้

อันตรายมากนะเวลาจะมาวิสามันแบบนี้
แล้วก็มันมีลูกหลงที่เกิดขึ้นกับประชาชน
เขาบอกว่าโอ้โหถ้ากระสุนมันเจาะเข้าหัวเขา
ทะลุหัวอีกคนกลายเป็นอีกสองศพนะ
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ตัวคนร้ายตัวนายสาธิตเนี่ยนะคะเขาเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งเขามีหมายจับสารจังหวัดสุพรรณบุรีสองหมาย
ก็เรื่องของการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดา
แล้วก็พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์

จากสุพรรณนะมาเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาขับข้ามมามาที่ปั๊มน้ำมันที่อายุทยา

ข้อหาต่างที่คุณอริยาบอกมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกัน
ว่าข้อหานักถึงขนาดตำรวจต้องวิสามันเลยเหรอ
หรือมีการต่อสู้ขัดขืนอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเราก็เลยต้องถามทางตำรวจหน่อย
ทางผู้กำกับสพสะยายสมที่สุพรรณบุรี

เพราะว่าเมื่อคืนทั้งคืนไม่ยอมเปิดเผยเลย

รอผู้บังคับบัญชาเขาเปิดเผยเองนะฮะ
ค่ะทีนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกมองศักดิ์เนี่ยนะคะ
ผู้กำกับก็บอกว่าตำรวจสืบจังหวัดสุพรรณ

ตามจับกลุ่มตัวนายสาธิตคือเขามีหมายจับหลบหนีจากสุพรรณบุรี
แล้วพอมารู้ว่ารถของเขาขับมาจอดที่ปั๊มที่อายุทยา
ชุดจับกลุ่มก็เลยต้องแสดงตัวขอจับกลุ่ม
แต่ปรากฏตัวนายสาธิตเขาขัดขืน
มีการชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ สามสี่ นัด
แล้วก็วิ่งขึ้นรถเก่งที่จอดอยู่จะหลบหนี
แล้วก็มีการยิงปืนใส่ตำรวจอีกหลายนัด
ภูมิกับบอกแบบนี้นะตำรวจก็เลยต้องยิงสวน
กระสุนเลยไปโดนนายสาธิตเสียชีวิต
เดี๋ยวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้คือตำรวจเขามีการประชุมกันนะคะ

แล้วก็ประชุมกันที่ตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
คุณไม่ใช่แค่เราคุยกับที่สพสะยายสมเฉยนะ
เราไปที่สพลาดบัวหลวงที่อายุทยาด้วยค่ะ
เพราะอะไรมันเกิดขึ้นวิสามันในพื้นที่อายุทยาใช่ไหม
แล้วรถคันนี้ค่ะเขาเอาไปไว้ที่สพ.
พอไปถึงเนี่ยเราต้องไปดูสภาพรถหน่อยโอ้โหนี่คือรถของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
พลุนเลยฮะ ใช่ค่ะพลุนไปหมดเลยรอยกระสุนปืนเกือบทั้งคันเลยอะ
ด้านหน้าเนี่ยกระจกแตกด้านข้างก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วรถตำรวจล่ะรถตำรวจหนักแค่ไหนไปดูรถตำรวจกันหน่อยค่ะ
รถตำรวจเนี่ยนะคะที่กระจกด้านหลังขวามีรอยกระสุนปืนหนึ่งนัด
รถของตำรวจนะ อะทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยโทรหา
โทรหาคุณโทนที่เป็นผู้เสียหายเป็นโดนลูกหลงมาที่รถเขาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าคุณโทนะบอกว่าเมื่อตอนสาย
พนักงานสอบสวนให้ผมเอารถผมมาตรวจสอบหากระสุนที่ฝังอยู่ในรถ
เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบไงสรุปแล้วกระสุนปืนที่มันโดนรถผมน่ะ
มาจากกระบอกไหนของตำรวจหรือของคนร้ายเนี่ยผมกำลังรอตำรวจสรุปอยู่
อันนี้คือในโทนนะคะคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยเนี่ย ครับ
ส่วนญาติญาติของนายสาธิตเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปติดต่อขอรับศพนายสาธิต
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปทุม แล้วก็จะนำร่างไปไว้ที่
วัดเขาไผลล้อมหนองบัวที่สุพรรณบุรีประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
พันธ์นะนะ บอกว่าผมบอกได้แค่นี้นะ
ผมขอเรียนสื่อมวลชนได้เท่านี้ก่อน
นะครับที่เหลืออยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
ข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวจะถูกเปิดเผยออกมาอีกทีหนึ่ง
นะครับนี่เป็นเหตุใหญ่นะฮะ